เรื่องนี้ค่ะเป็นการทำร้ายกันเหมือนกันค่ะ
โดยผู้จัดการนิติบุคคลเอื้ออาทร
ไปทำร้ายอดีตรองประธานหมู่บ้าน
ทีนี้ปมปัญหามันมาจากเรื่องราวของการตรวจสอบ

แต่เดี๋ยวไปดูตอนที่เกิดเหตุกันหน่อยค่ะ
โอ้โหอันนี้คือกำลังโตเถียงกันอยู่เลยนะคะ
ระหว่างอดีตรองประธานหมู่บ้านเอื้ออาทร
แพร่กษาสองที่จังหวัดสมุทรปราการ
ก็คือนายนรงศักดิ์น้ำรักอายุห้าสิบห้าปีนี่คือคนเจ็บ
แล้วก็ยังมีนายทศพรหานเลิศฤทธิ์อายุ สี่สิบสี่ ปี
เป็นผู้จัดการนิติบุคคลหมู่บ้าน

ใช่ค่ะซึ่งทางผู้จัดการนิติบุคคลหมู่บ้าน
มาพร้อมกับพวกอีกสองคน
ก็รวมฝั่งผู้จัดการนิติบุคคลเนี่ยสามคนนะ
รุมต่อยรุมทำร้ายใช้มีดแทงนายนรงศักดิ

แล้วหลังจากนั้นสามคนฝั่งของนิติบุคคลหมู่บ้านเนี่ย

ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์นี้แล้วค่ะ
คุณผู้ชมตำรวจสพบางปูแล้วก็เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน
รวมถึงกู้ชีพโรงพยาบาลสมุทรปราการ

ต้องช่วยเหลือคนเจ็บก่อนค่ะก็คือนายนรงศักดิ์
ตอนนั้นเนี่ยนายนรงศักดิ์นะนะเลือดเต็มเสื้อไปหมดเลย
มีแผลโดนแทงด้วยมีดที่หน้าท้อง
แล้วก็ที่ต้นแขนซ้ายเลือดอาบเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องช่วยเหลือคนเจ็บนี่เอาตัวขึ้นรถละ
แล้วก็หลังจากนี้ก็คงต้องดูปมนะ
เรื่องของเงินเงินทองเรื่องของการถูกตรวจสอบหรือเปล่า
มือแทงถึงไม่พอใจอะไรอย่างนี้นะฮะ

คือนางสาวบุญโฮมสรจันทร์อายุสี่สิบเจ็ดปีเขาเล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนนั้นเห็นนะ
เห็นว่านายนรงศักดิ์กำลังยืนรอลูกสาวอยู่ที่หน้าอาคาร
นายนรงศักดิ์คืออดีตรองประธานหมู่บ้านนะคะ
แล้วนายทศพรที่เป็นมือแทงเนี่ย

ท่าทางดูเหมือนนายทศพรจะเมา
จะเมาก็ขับรถเก๋งสีดำจำไม่ได้
ว่าเป็นยี่ห้ออะไรทะเบียนอะไรขับรถมาจอด
หลังจากนั้นเนี่ยทางนายทศพรแล้วก็พวกอีกสองคน
ก็ลงมาจากรถเดินปรีเข้ามาเลย
มาหาเรื่องนายนโรงศักดิ์

เหมือนคลิปเมื่อสักครู่ที่เราเปิดให้คุณผู้ชมได้ชมกัน
แล้วนายทศพรพร้อมกับพวก
ก็เลยมารุมทำร้ายเอาอาวุธมีดที่พกติดตัวมาด้วย
แทงใส่นายนรงศักดิ์คนเจ็บสองครั้งก็โดนที่หน้าท้อง

ชาวบ้านเขาเห็นเหตุการณ์ก็ต้องช่วยกันห้ามสิคะ
แล้วหลังจากนั้นฝั่งนายทศพร
ที่เป็นผู้จัดการนิติบุคคลของหมู่บ้านเนี่ยนะ
ก็ขึ้นรถหนีไปเลย
แต่ทีนี้สาเหตุเนี่ยก็คาดว่าน่าจะมาจากที่ ก่อนหน้านี้
ตัวคนเจ็บเนี่ยเขาเคยเป็นรองประธานหมู่บ้าน
แล้วหลังจากนั้นก็มีการตั้งนิติบุคคล
ซึ่งทางฝากฝั่งของนายทศพรผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ

แล้วชาวบ้านเขาไปตรวจสอบเจอเขาคิดว่า
มันน่าจะมีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้เงินส่วนกลาง
ก็เลยลงรายชื่อรวบรวมหลักฐานต่าง
เอามามอบให้กับทางด้านนายนรงศักดิ์ที่เป็นรองประธานหมู่บ้านสมัยนั้นนะ

ส่งให้สำนักงานการเคหะแห่งชาติให้มาตรวจสอบหน่อย
ทีนี้ไม่รู้ว่าไอ้ปมเรื่องของการตรวจสอบ
การใช้เงินส่วนกลางของหมู่บ้านมันจะเป็นจุดต้นเหตุหรือเปล่า
ถึงแม้ว่าตอนนี้ตัวนายนรงศักดิ์เอง
เขาไม่ได้เป็นรองประธานหมู่บ้านแล้วก็ตาม
แต่มันกลายมาเป็นปมเหตุที่ทำให้เขาถูกแทงหรือเปล่า
ก็ต้องตรวจสอบกันอีกทีนึงด้วยนะคะ
มีคืบหน้าล่าสุดนิดนึงนะฮะ ใช่ค่ะ

ทางผู้กำกับสพบางปูเนี่ยบอกว่า

เจ้าหน้าที่ก็ไปตามตัวผู้ที่ก่อเหตุ
ไปตามตัวได้อยู่ในโครงการเอื้ออาทรแหละ

เป็นข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยใช้อาวุธมีด
ตอนนี้นักข่าวของเรารายงานมาล่าสุด
ทางด้านผู้ก่อเหตุก็คือนายทศพร

แล้วเบื้องต้นก็รับสารภาพ

คือใช้อาวุธมีดแทงนายนรงศักดิ์จริง
ต้องไปดูแหละว่าสาเหตุมันมาจากเรื่องอะไร

เขาบอกว่าสาเหตุที่ก่อเหตุ
มาจากเรื่องงานและเรื่องปัญหาส่วนตัว
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องนัดทั้งสองฝ่าย
สอบปากคำอย่างละเอียดหามูลเหตุที่แท้จริง